ลูกสาวของนักคอมนะฮะคุณไอซ์ได้โพสต์เอาไว้เมื่อสิบสี่นาทีที่แล้วว่า
คุณพ่อหลับสบายแล้วนะคะรักมากนะล่าสุดนครเสียชีวิตแล้ว
จากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า คุณผู้ชมครับนะฮะตอนนี้แฟนคลับและคนในวงการบันเทิงเข้าไป
คอมเมนต์เพื่อแสดงความเสียใจกับการจากไปของนครเป็นจำนวนมาก
ก็ถือว่าเป็นตำนานของตลกของเมืองไทยเลยก็ว่าได้ที่ได้จากไปกับเรื่องของโควิดสิบเก้า
บอกว่าอัปเดตอาการคุณพ่อนะคะตอนนี้อาการของคุณพ่ออยู่ในภาวะโคม่า
อวัยวะหลายอย่างล้มเหลวรวมไปถึงการทำงานของร่างกาย
โดยเฉพาะชีพจรกับความดันร่างกายไม่ตอบสนองต่อยาที่ให้
มีความเสี่ยงที่เกิดแล้วก็อาจจะเกิดภาวะหัวใจหยุดเต้นได้
ทางทีมแพทย์พยายามช่วยเหลือทุกทางแล้วถ้าเกิดว่าจะฟอกเลือดตอนนี้อาจจะไม่ช่วย
ร่างกายก็มีเกร็ดเลือดต่ำยากดภูมิอื่นก็ให้ไม่ได้
เนื่องจากมีอาการติดเชื้ออาจจะทำให้แย่กว่าเดิม
หากเกิดภาวะหัวใจหยุดเต้นการปั๊มหัวใจก็อาจจะเกิดการตอบสนองน้อย
เนื่องจากอวัยวะหลายอย่างล้มเหลวแล้วก็เมื่อสิบสี่นาทีที่ผ่านมา
ตอนนี้ก็ประมาณสักสิบเก้านาทีแล้วนะครับคุณผู้ชมเราอัปเดตล่าสุด
นาคอมได้เสียชีวิตแล้วจากการโพสต์ของคุณไอซ์
แล้วก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลวิพามรามจนอาการหนักขึ้น
แล้วก็ขอย้ายไปยังโรงพยาบาลประมาธิบดีจักรีนริบดิน
ต้องฟอกไตและใช้เครื่องช่วยหายใจและล่าสุดก็เมื่อสิบเก้านาทีที่ผ่านมานครได้จาก
ไปแล้ว ค่ะก็ต้องยอมรับว่าวงการตลกสูญเสียบุคคลที่เป็นที่รักไปอีกหนึ่งคนนะคะ ใช่ครับ
สำหรับนครชวนชื่นเนี่ยชื่อจริงก็คืออาคมปรีดากุลเกิดเมื่อวันที่ห้ามกราคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยเอ็ดนะคะ
ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นนักแสดงตลกชาวไทย
แล้วก็เป็นอดีตสมาชิกตลกคณะชวนชื่น
วงการบันเทิงจะเรียกติดปากว่านายเหยินนะคะ
ทีนี้ด้วยความที่นาคอมเป็นคนที่ไม่รู้หนังสือเลย
แต่เป็นคนที่มีความสามารถมากเรื่องของการจำบทอย่างแม่นยำ
เส้นทางชีวิตของนครตลอดกว่า ยี่สิบ ปียึดอาชีพนี้มาตลอด
แล้วก็มีผลงานมากมายจำได้ไหมเจ็ดประจันบาล

ซึ่งนครได้สร้างผลงานเอาไว้ให้กับเราเยอะมาก
ตลอดยี่สิบปีที่สร้างเสียงหัวเราะให้กับเราเนี่ยนะฮะ

เป็นการสูญเสียบุคคลสำคัญในวงการบันเทิง
ก็คือตลกที่เป็นตำนานของเมืองไทย
ใช่แล้วก็บรรดาตลกอาวุโส
อย่างคุณเป็ดเชิญยิ้มเนี่ยก็แสดงความเสียใจ เราสามคนทีมงานข่าวเช้าหัวเขียวแล้วก็ไทยรัฐทีวีทุกคนขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของนครด้วยนะครับ ค่ะ สิ่งนี้ทำให้เห็นว่าโควิด สิบเก้า
เล่นกับมันนะครับป้องกันตัวนะฮะแล้วก็คนที่มีโรคประจำตัวยิ่งต้องดูแลตัวท่านให้ดี